ไปเริ่มที่การแข่งขันกีฬาซีเกมครับวันนี้ในช่วงค่ำครับสองทุ่มมีโปรแกรมสำคัญเลย
ที่จะต้องบอกว่าห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ
พบกับทีมชาติเมียนมานะครับ
สถิติการเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงห้าเกมหลัง
ทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเมียนมานะครับ

ในการผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกเนี่ย
ไม่เคยแพ้ใครนะครับ
แล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ตลอดนะครับ
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ

วันนี้ครับในรอบรองชนะเลิศ เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ
ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มไทยชนะมาสามเสมอหนึ่งนะครับ
ส่วนเมียนมาร์ชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนนครับ
โดยเกมนี้ทีมไทยไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็มีบางส่วนที่ก็ได้พักจากเกมที่เสมอกับเวียดนามมาด้วยนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในการที่จะชนกับเมียนมาครับ
ผู้สาประตูครับเป็นโสพลวิทย์ลักย่านะครับ
ทางขวาเนี่ยเป็นบุคคลีเหลี่ยมดี
ทางซ้ายเนี่ยฉัดมงคลเรืองธนโรธ
คู่เซ็นเตอร์ทรงชัยทองฉ่ำกับจักรพงศ์สันมหุง
กลางครับมีอิริฟานดอเลาะชานรงค์พรมศรีแก้วดีออนเจมส์
แนวลุกครับมีปุรเชษฐทอดสนิท
ธีรศักดิ์เผยพิมายและก็อาชิตพลคีรีลมนะครับ
ผลงาน ห้า เกมหลังที่เจอกันไทยชนะ สี่ ยิง สิบสอง ประตูครับ
เมียนมาชนะหนึ่งยิงได้แค่สี่ประตูนะครับ
อย่างไรก็ตามครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
เกมตั้งแต่เปลี่ยนกฎมาใช้
จำกัดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ
ไทยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับในรอบนี้
ก็รวมแล้ว แปด ครั้งนะครับไล่มาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ
ชนะอินโดนีเซีย สองพันสาม ชนะเมียนมา
ชนะอินโดนีเซียครับ สองพันเจ็ด ชนะสิงคโปร์ สองพันสิบ
ชนะสิงคโปร์ สองพันสิบห้า ชนะอินโดนีเซีย
ชนะเมียนมาแล้วก็ล่าสุดนะครับ
ที่เวียดนามเนี่ยเราก็ชนะอินโดนีเซียได้นะครับ
ส่วนเคซูเกฮอนดาครับที่เพิ่งอำลาทีมชาติกัมพูชาไป
หลังจากตกรอบซีเกมครับก็ได้มีการประกาศผ่านโซเชียล
สนใจที่จะคุมทีมในเอเชียต่อครับ
แต่หนึ่งในนั้นนะครับมีการเขียนถึงทีมชาติไทยด้วย
ก็มีไทยโอมานยูอีหรือว่านิวซีแลนด์ครับ
ที่มีเป้าหมายต้องการไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในรอบสุดท้ายนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยเองก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับว่า

ก็จะมีการเซ็นสัญญากับมาโนโพลกิ้งนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับ
ไปดูหลังเกมทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
พ้เมียนมาสองต่อสี่ครับตกรอบ
ก็ไปชิงเหรียญทองแดงนะครับ
โค้ชก้างนฤพลแก่นสนครับ

ครึ่งหลังเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการสับสนตำแหน่ง
แล้วก็เสียบอลง่ายครับแถมกลับตำแหน่งกันไม่ทันด้วย
นิ่งก็เป็นปัญหาแต่ก็ต้องโทษตัวเองนะครับ
ที่ซัพพอร์ตเด็กไม่ทันนะครับ
ถ้าถามว่าทำไมถึงใช้เด็กรุ่นใหม่ลุยซีเกม
นะครับถ้าเราไม่เริ่มต้นตอนนี้
อีกสองปีข้างหน้าเราต้องคัดบอลโลก
เราต้องไปนับหนึ่งใหม่ในตอนนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่ามีนักฟุตบอล
อย่างธนิการแดงดาครับ กองหน้าทีมชาติไทยที่เคยผ่านเวทีฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊ควิจารณ์การทำงานของโค้ชก้างนะครับ
โดยมีใจความสำคัญว่าแทบจะทุกสัมภาษณ์ครับ
จะมีการพูดพาดพิงนักเตะเก่าอายุเกินอายุ สามสิบ หรือ สามสิบ กว่า
พวกเราเข้าใจและก็เห็นด้วยว่าต้องสร้างเด็กใหม่นะครับ
แต่ถ้าจะมาบอกว่าพวกที่อายุเยอะไม่มีสภาพไม่มีคุณภาพ
มันก็ไม่ใช่นะครับคุณยังไม่เคยเรียกพวกเราไปฝึกซ้อมเลยนะครับ
ส่วนกาญจนาสังเงินก็ออกมาโพสต์
ว่าตั้งแต่โค้ชจ้างมาทำทีมชาติไทยเนี่ยยังไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมครับ
ขอให้พิจารณาตัวเองด้วยนะครับ